ที่สุราธานีไปดูการเลี้ยงด้วงสาคูกันหน่อย
บุกไปเลยที่ฟาร์มด้วงสาคูแห่งนี้
เขาชื่อฟาร์มว่าพดด้วงฟาร์มค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลพรุไทยตำบล ตำบลพรุไทยอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี

แต่มาเจอวิกฤตของโควิดนี่แหละค่ะก็เลยกลับบ้านมาที่สุราช
เพาะด้วงสาคูเลี้ยงมันซะเลยเพราะว่าด้วงสาคูเนี่ยเลี้ยงง่าย
แล้วก็เป็นที่ต้องการของไทยและต่างประเทศด้วยคุณ
วิธีการง่ายมากเธอทำให้ดูเลยนะคะ
วิธีการคือเธอจะนำต้นสาคูมาบดให้ละเอียดแล้วก็มาอัดใส่กระมัง
ทำให้มันเป็นที่อยู่เป็นบ้านนะฮะแล้วก็เป็นอาหารของพ่อพันธุ์แม่พันธุด้วงสาคูด้วย
เธอจะเลี้ยงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเท่านั้นค่ะ
ก็จะได้ตัวอ่อนด้วงสาคูขนาดใหญ่พร้อมขายแล้วคุณผู้ชม
ราคาขายเนี่ยโอ้โหถือว่าราคาดีนะแล้วก็แบ่งออกเป็นสองราคาด้วยกันค่ะ
คือราคาขายปลีกกิโลกรัมละสองร้อยบาทขายส่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท

ขายแบบว่าซื้อกินส่วนตัวซื้อกินในครอบครัวก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ
แต่ถ้าหากว่านำไปขายส่งต่อให้ต่างประเทศจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในรายละเอียดคุณเขาบอกมา
เธอบอกปลื้มปริ่มแฮปปี้มาก
เพราะฉะนั้นใครอยากจะดึกดุ๋ยแบบนี้
คุณติดต่อไปสอบถามได้นะคะ
ที่พดด้วงฟาร์มหมายเลขศูนย์หก
หนึ่ง หก เก้า สาม เก้า เก้า ใครอยากซื้อไปปรุงอาหารก็ได้
ใครอยากจะศึกษาวิธีการเลี้ยงก็ลองคุยกันดูนะคะ
ด้วงสาคูเวลากินนี่ลาดกะทิลงไปนี่อร้อย
คนละสาคูโอ้ย

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องการสร้างรายได้ที่จังหวัด